ทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับเวลาบ่ายโมงตรง
เปิดมานะครับทางไทยรัฐทีวี
ช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับพบกับเราสองคนนะครับ
ในรายการเกมโชว์นะครับแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งที่ไม่เหมือนใคร
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้าน
ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะ
เพียงแต่คุณร้องให้ถูกเนื้อเพลงนะครับที่ครูเพลงเขาแต่งมาในฉบับดั้งเดิมเท่านั้น
ให้ครบสิบเพลงหยิบไปเลยนะครับหนึ่งล้านบาท
เป็นรายการเกมโชว์ที่ไม่ต้องแข่งกับใครแข่งกับเสียงเพลงและแข่งกับความมั่นใจของตัวเอง
ไฟติ้ง
มาพร้อมกับพลังอย่างมากมาย

โอ้โหพลังเหลือจริง
ตอนนี้รายการของเรานะครับยังคงอยู่ในช่วงพิเศษนะครับ

ร้องได้ให้ล้านร่วมพลคนช้ำ
ครับคุณแป๊ะคุณฟาและคุณหนูตรีนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้เหลืออยู่แค่สามแล้วเพราะว่าอยู่
แล้วได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นมาวันนี้เขาจะไปถึงเพลงที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังต้อนรับลุงสิงเสน่ห์เสียงทองขนองเหงือกจากแดนย่าโม

เห็นบอกว่าเป็นโรคแพ้ฟันเนี่ยลุงสิงห์เสน่ห์

จริงร้องเพลงก็ลุดคาหน้าเวทีเลยก็มี
เรื่องจริงเลยค่ะ
ลุงสิงเสน่ห์นะฮะตอนนี้มีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้ว
หนึ่งหมื่นบาทเก๋ๆ ใช่ หนึ่งหมื่นแล้ว ว้าย เอาละครับมาถึงวันนี้นะครับ
เริ่มกันที่เพลงที่สามนะครับเพลงที่สามนี้มี
เพลงที่ค่อนข้างจะมีอายุอยู่ แต่ว่ามีอายุแต่ว่าเขาคลาสสิกนะเพลงนี้คุณป่า
พี่มนต์รักขวัญโพไทยครับ
ก็เป็นนักร้องลูกทุ่งรุ่นยุคแรกไม่ใช่ลูกทุ่งรุ่นใหม่

ฝังใจแสดงว่ามีอดีตกับเพลงนี้
ชอบเพลงนี้เป็นการส่วนตัวเลย
เอาล่ะถ้าฟังแล้วชอบแบบนี้
ถ้าหยุดเลยรับหนึ่งหมื่นบาทกลับบ้านนะครับ

เหลือห้าพันถ้าร้องได้รับ
สองหมื่นฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามนะครับ
ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยยังเหลืออีกสองแผ่นป้ายนะครับ

คุณสิงเสน่ห์จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ได้

ไม่ใช้

สาธุค่ะ
เพลงที่สามนี่นะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณสิงเสน่ห์ตกลงใจที่จะเล่นต่อนะครับ

เพราะฉะนั้นต้องร้องให้ถูกต้องอย่างเดียวห้ามผิดแม้แต่คำเดียว
ถ้าทำสำเร็จจะก้าวไปสู่เพลงที่สี่ต่อไปนะครับ
พร้อมนะครับคุณสิงเสน่ห์ ถ้าพร้อมแล้วเพลงที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ

ฉันเองต้องถูกยาเธอ
กีดกัน
เพราะตัวฉันมันพิการอย่างนี้
ไปรบกลับมาแขนขาไม่ดี
เพราะเป็นหน้าที่ชาติชายอย่างฉั
แล้วเธอต้องกลับพบความอับอาย
ฉันมีร่างกายไม่เหมือนก่อนนะ
เธอเหมือนนางฟ้าสวยผ่องพลัน
เป็นนางพยาบาลที่งามทั้งกายและใจ
ฉีดยาให้ฉันตายเสียเถิดหมอ
นี่เป็นคำขอร้องของคนไข้
แม้เราจะเคยรักกันเพียงใด
ฉันก็คงไม่ให้ความสุขสม
ขอเธอจงปล่อยฉันไว้ห่างตาม
เห็นเธอยิงตาหัวใจคืนคม
ฉันนี้อยู่ไปเปลืองน้ำเปลืองนม
ใจร้าวระบมเกินกว่าจะพยา บา
เป็นเพลงที่ฟังแล้วมันเศร้าใจเหลือเกิน
โอ้โหอุตส่าห์เป็นทหาร
กลับมาแขนขาไม่มีโอ้โหสงสารภรรยา
เดี๋ยวไอ้ท่อนนี้ผมสงสัยฉีดยาให้ฉัน

ตายเสียเถอะหมอนะฉีดยาให้ฉันตายเสียเถอะหมอ

ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
แต่อันนี้ แต่ว่าหนูไม่เคยได้ยินไม่แน่หนูเคยได้ยิน
ฉีดยาให้หมาตาย
ฉีดยาให้ฉันตายเสียเถอะหมอ
ชั่นดั้งเดิมอาจจะร้องอย่างนั้นก็ได้ ไม่แน่ไม่แน่

เอามาร้องอีกทีหนึ่งโคเวอร์ที่คุณสิงห์เสน่ห์ร้องอยู่ประจำคือร้องอย่างนี้
แต่ของเราเนี่ยร้องได้ให้ล้านเราจะยึดเอา อันแรกต้นฉบับแรกที่เพลงนี้ได้ถูกบันทึกเสียง ต้นฉบับ
มาดูกันนะครับว่าคุณสิงเสน่ห์จะผ่านเพลงนี้ไปได้หรือไม่นะครับ
สำหรับเพลงที่สามนะครับมูลค่า สองหมื่น บาทคุณสิงห์เสน่ห์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ